เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับคุณผู้ชมครับณตอนนี้เนี่ยครับ
กลุ่มแนวร่วมของบริเวณตรงนี้ครับมีการนำเอารั้วรวดหนาม
ออกไปหนึ่งชั้นแล้วนะครับเหลือรั้วรวดหนามอีกหนึ่งชั้น
เดี๋ยวคุณผู้ชมครับประกาศทางตำรวจนั้นประกาศ
เมื่อสักครู่ว่าจะมีการใช้น้ำทางด้านขวาแล้วครับคุณผู้ชม
ฉีดน้ำมาแล้วครับโอ้คุณผู้ชมครับทั้งโอ้โอ้คุณผู้ชมครับ
ตอนนี้มีการฉีดน้ำขึ้นมาใส่กลุ่มมวลชนกลุ่มกาดที่อยู่ด้าน
แนวร่วมด้านหน้าแล้วนะครับหลังจากที่มีความพยายามที่จะใช้ใช้
เครื่องมือในการตัดเอารั้วหนามออกนะตอนนี้มีการโยนสิ่งของเข้าไปในแนวของตำรวจนะครับ
ณตอนนี้ตอนนี้ค่อนข้างชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นบริเวณจุดนี้
คุณผู้ชมครับซึ่งบริเวณทางขวามือของผมเนี่ยมีความพยายามที่จะนำเอาเครื่องกีดขวางของตำรวจนี้ออกไป
ด้านหลังแนวของตำรวจนั้นก็ยังมีโล่รวมไปถึงมีรถน้ำจำนวนสองคันที่มาฉีดน้ำอยู่บริเวณตรงจุดนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับ บริเวณตรงจุดนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างชุลมุนวุ่นวายครับ
ว่ากลุ่มแนวร่วมนั้นอย่างที่บอกไปว่าเกิดความไม่พอใจ
ตั้งแต่มีการปะทะกับกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่บริเวณฝั่งที่บริเวณด้านหน้ารัฐสภาแล้ว
จนนำไปสู่การที่จะเอานำมวลชนเอานำกาดมาเสริมที่บริเวณแยกเกียรติกายตรงนี้นะครับ
พยายามที่จะ ผมพยายามผมพยายามที่จะรับฟังนะคะว่าทางตำรวจนั้นประกาศ
คุณผู้ชมครับมีการฉีดน้ำมาอีกสักอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้
มีการฉีดน้ำสีเข้ามาใส่บริเวณจุดนี้คุณผู้ชมครับ
ซึ่งเป็นจุดที่ผมยืนอยู่นี่นะครับทางกลุ่มของกาดที่กลุ่มแนวหน้านั้น
ก็พยายามที่จะเอาเสือเอาสาดเนี่ยมาบังเพื่อที่จะไม่ให้ถูกสีที่ทางตำรวจนั้นฉีดมาใส่นะครับ
ผมอยู่บริเวณใกล้เคียงกับตรงนี้เลยคุณผู้ชมครับ ทีมข่าวเราโดนน้ำไปเมื่อสักครู่นะครับ
แต่ณตอนนี้กลุ่มมวลชนกลุ่มกาดที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้ยังไม่ย่อท้อนะครับ
ยังคงเอาเสือเอาสาดเนี่ยมาบังตัวเองอยู่ไว้บริเวณจุดนี้นั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับ จะมีการใช้แก๊สผสมน้ำนะครับ
คุณผู้ชมครับจะมีการใช้แก๊สผสมน้ำอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
ซึ่งทางตำรวจนั้นมีการประกาศอยู่เป็นระยะระยะว่าจะมีการฉีด
น้ำแรกที่ตำรวจฉีดมานั้นเป็นน้ำเปล่าคุณผู้ชมครับ
แล้วก็น้ำที่สองนั้นเป็นน้ำที่ผสมสี
และอีกน้ำหนึ่งที่ตำรวจประกาศบอกว่าจะใช้นั้นเป็นน้ำที่ผสมแก๊สน้ำตานั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งทำให้กลุ่มกาดที่อยู่พื้นที่นี้ต้องทำการล่าถอยออกมาจุดบริเวณตรงจุดนี้นะครับ

น้ำแก๊สน้ำแก๊สน้ำแก๊สออกมาก่อน

คือคือเราพยายามที่จะออกมาอยู่หลังแนวของคุณผู้ชมครับน้ำเกินออกครับ
โอ้โหออกมาแล้วแก๊ส
น้ำที่ทางตำรวจฉีดนั้นเป็นน้ำแก๊สนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งมีการระดมฉีดมา เป็นระยะระยะนะครับ
ทำให้กลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านหน้านั้นต้องล่าถอยออกไปนะครับ
ซึ่งณตอนนี้มีความพยายามที่จะ เอาน้ำ มาล้างหน้าล้างตาบริเวณจุดนี้คุณผู้ชม
กลุ่มที่อยู่ตรงจุดนี้เป็นกลุ่มกาดมวลชนแนวร่วมด้านหน้า
มีคนที่ได้รับบาดเจ็บจากแก๊ส
จากน้ำที่ผสมแก๊สน้ำตาที่ตำรวจทั้งฉีดมานะครับ
และตอนนี้มีความพยายามที่จะช่วยเหลือ
มีน้ำเหลือไหมขอหน่อย
มีน้ำเหลือไหมพี่ขอหน่อย

นี่ค่ะก็เป็นจังหวะที่ตำรวจก็มีการประกาศเป็นระยะระยะจากที่ตอนแรก
จริงตรงจุดนี้มีการฉีดน้ำไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ
แล้วก็พยายามกั้นเพื่อไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย

ตำรวจก็มีการประกาศว่าจะฉีดน้ำโดยไล่ลำดับแบบนี้คุณผู้ชม

เป็นน้ำเปล่าธรรมดา จากนั้นตามด้วยน้ำที่ผสมสีแล้วก็ล่าสุดที่คุณผู้ชมเพิ่งเห็นบรรยากาศไปเมื่อสักครู่นี้เลยเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราคุณภูริพัฒน์เองก็โดนเหมือนกันเนี่ยนะคะเป็นน้ำผสมแก๊สน้ำตานะคะ
ซึ่งก็เลยทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมต้องล่าถอยกลับมาก่อนก็เอาน้ำล้างหน้าล้างตากันนะคะ
ซึ่งน้ำที่ว่าก็คือน้ำเปล่าน้ำผสมสีและน้ำผสมแก๊สน้ำตา
และถ้ากลุ่มผู้ชุมนุมยังไม่หยุดเดินหน้าเข้ามา
ยังไม่หยุดประชิดตัวยังไม่หยุดรื้อรั้วรวดหนามต่างนานา
มีการประกาศว่าอาจจะต้องใช้กระสุนยางนะคะ
ค่ะและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่มีการฉีดน้ำนะคะ
มันมาจากช่วงแรกเจ้าหน้าที่มีการประกาศขอความร่วมมือ

ผู้ชุมนุมนะครับและทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นนำเอามามอบให้กับผมนะครับซึ่งเขาอยากให้เอาไปตรวจสอบนี่
คือพระพิสุที่โดนน้ำผสมแก๊สน้ำตาที่ถูกทางตำรวจนั้นฉีดใส่เมื่อสักครู่
ที่ผ่านมาแล้วนะครับหลายคนที่อยู่บน
ที่นี้มีอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหยั่วยุนะครับว่าว่าเขาเปรียบเทียบกับกลุ่มมวลชนที่

คุณผู้ชมครับน้องน้องนักเรียน ในในในกระเป๋าผมมีนี่ ในกระเป๋าผมมีนี่
นี่ค่ะก็เป็นจังหวะที่นี่น่าจะเป็นดูแล้วอาจจะเป็นเด็กนักเรียนมัธยมนะ
ดูจากชุดที่สวมใส่ก็คือน่าจะโดนน้ำผสมแก๊สน้ำตา

ต้องช่วยในการประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยมีการส่งต่อกันอยู่แล้วแหละ
ทั้งในกลุ่มสื่อมวลชนเองแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมเองด้วย
ว่าถ้าเกิดเจอแก๊สน้ำตาเจอน้ำผสมแก๊สน้ำตาแบบนี้
จะต้องเตรียมตัวหรือว่าปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงบ้าง

แล้วก็เนี่ยค่ะพยายามเช็ดน้ำที่ผสมแก๊สน้ำตาออกไปให้ได้มากที่สุดนะคะ
คุณภูริพัฒน์เองก็จริงคุณภูริพัฒน์เอง

ผู้ชุมนุมมาเอาขวดน้ำมาให้คุณพิริพัฒน์ล้างหน้า
แล้วก็เป็นจังหวะที่เนี่ยค่ะกลุ่มผู้ชมหลายคนก็วิ่งกันเข้ามา
เพื่อที่จะออกห่าง
นี่อาการสำหรับคนที่ถูกลักษณะของแก๊สน้ำตา
สัมผัสกับร่างกายหรือว่าใบหน้าเนี่ยนะคะ
ก็คือน้ำตาไหลจามไอปวดตามองไม่เห็นชั่วคราว

เข้ามาช่วยน้องที่โดนน้ำผสมแก๊สน้ำตาคนนี้ด้วย
อาการที่มันจะเกิดขึ้นประมาณ สองถึงสาม นาทีด้วยกัน
แต่ว่าน้องด้วยความเจ็บปวดนะคะ
ก็จะต้องทำให้เร็วที่สุดนะคะ
ซึ่งบรรดากาศเองก่อนหน้านี้เขาก็มีการเตรียมความพร้อม
เกี่ยวกับเรื่องของน้ำเปล่ามาก่อนนะคะ
ช่วยเหลือแล้วก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นในกรณีที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมถ้าดูเทียบกันฝั่งขวา

หน้ากากถอดหมวกออกแล้วก็เอาน้ำล้างหน้าเหมือนกัน
ก็ คือโดนกันไปทั้งสองฝ่ายเลย แสดงว่าถูกเหมือนกัน ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็มีการกลับมาตั้งแนวแล้วนะคะ
แล้วก็ใส่หน้ากากลักษณะเหมือนหน้ากากกันแก๊สพิษเลย
มีหมวกกันน็อกด้วยแล้วก็มีโล่กันตั้งแถวด้วยนะ
ส่วนเมื่อสักครู่นี้ยังคงมีการฉีดน้ำอยู่นะคะ

ที่เป็นแนวประจันหน้าระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกับตำรวจที่ตั้งแถวกันเอาไว้นะคะ
และจากที่คุณผู้ชมเห็นที่เป็นเสือผืนสีเหลืองเนี่ย
ก่อนหน้านี้เป็นเสือของกลุ่มที่เขามาทำกิจกรรมกลุ่มไทยพักดี
ใช่ค่ะเมื่อช่วงเช้า เออ ตั้งแต่ช่วงเช้า ที่ผ่านมาเขามานั่งทำกิจกรรมกันที่บริเวณหน้าอาคารรัฐสภาเนี่ยนะคะ

กลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรก็เลยนำเสื่อที่ทิ้งไว้เนี่ยขึ้นมาเป็นเกราะป้องกันน้ำที่ผสมแก๊สน้ำตา
ที่เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนได้ฉีดเข้ามาใส่นะคะ
การฉีดเนี่ยฉีดเป็นระยะระยะจากที่นับเวลาตั้งแต่ต้นมาเนี่ยนะคะ
เริ่มตั้งแต่น้ำเปล่าจนถึงการฉีดน้ำที่ประกอบด้วยสารเคมีลักษณะเป็นแก๊สน้ำตา
น่าจะประมาณ ห้าถึงหก ครั้งได้แล้วนะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมเองก็พยายามที่จะป้องกันตัวด้วยวิธีการต่างๆตามที่หาอุปกรณ์ได้นะคะ
บางคนมีแว่นลักษณะที่เอาไว้ใช้เวลาเล่นสงกรานเพื่อเป็นการกันน้ำเข้าตา

มีแว่นตากันน้ำต่างนานานะคะ
เบื้องต้นมีรายงานมาอย่างที่บอกว่า
ตำรวจบอกว่าถ้ากลุ่มผู้ชุมนุมยังไม่หยุด
ต้องมีการยกระดับใช้กระสุนยานะคะ
อันนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าจะใช้หรือไม่ใช้